โมงสามสิบสองนาทีเรื่องน้ำท่วมยังเป็นเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยความช่วยเหลือมาในหลากหลายรูปแบบครับ
อย่างปั๊มน้ำมันปตทฮะเขาจะเปิดปั๊มใน ยี่สิบ จังหวัด

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะ

จะให้กู้เพื่อกระสู้กับน้ำท่วมติดตามในเช้านี้ต้องรู้

ประกาศมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้าที่ประสบภัยน้ำท่วม
ให้ลูกหนี้สามารถพักชำระหนี้เงินต้น
โดยเลือกชำระเฉพาะดอกเบี้ย
คงที่ให้ลดการชำระเงินงวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขของธนาคารครับ

มีการให้สินเชื่อกู้ฉุกเฉินสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติ

โดยจะไม่คิดดอกเบี้ยในปีแรกด้วยนะ
แต่หลังจากนั้นครับคิดดอกเบี้ยเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือนเท่านั้น
โดยชำระเป็นรายเดือน สามถึงห้า ปี
เดือนแรกยังไม่ต้องผ่อนชำระครับ
ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าร่วมเนี่ยสามารถจะโทรไปได้ที่
หรือว่าที่ติดตามตามสาขาของธนาคารได้เลยนะฮะ
ส่วนใครที่อยู่ใน ยี่สิบ จังหวัดประสบภัยพิบัติน้ำท่วม
เขาเปิดพื้นที่เป็นจุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ให้เข้ามาใช้เป็นที่พักพิงอาศัย
ใช้ห้องน้ำได้ใช้ห้องมาอาบน้ำได้
และใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในปั๊มก็ได้ครับ
มีปั๊มน้ำมันเข้าร่วม ห้าสิบเก้า ปั๊มใน ยี่สิบ จังหวัด
มีทั้งที่ขอนแก่นเลยเชียงใหม่ลำพูนเพชรชบูรณ์
พิษนุโลกนครสวรรค์ตากลบบุรีอ่างทอง
อายุทยาปฐุมธานีสิงห์บุรีชัยนาฏ
สระบุรี สุพรรณบุรี นครราชสีมา
ชัยภูมิศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่ามีสาขาของปั๊มปตทที่ไหนบ้างเนี่ย

เรื่องสุดท้ายที่คนกรุงเทพต้องรู้เลยครับ
ทางกรุงเทพขอความร่วมมือหน่วยงาน
ทำงานที่บ้านช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ
ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์
เพื่อรับมือกับฝนตกหนักและอาจจะมีน้ำท่วมได้
โดยรองผู้ว่าทวิดากมลเวทครับเปิดเผยว่า
ท่านนายกสั่งการให้กทมรายงานสถานการณ์น้ำ
และคันกั้นน้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่อง
โดยต้องรีบพร่องน้ำออกรองรับน้ำเหนือที่กำลังไหลลงมาสมทบ
ร่วมกับน้ำฝนที่อาจตกเพิ่มในช่วง ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ
เป็นหนึ่งในมาตรการก็คือขอความร่วมมือหน่วยงาน
ให้มีการ work from home หรือให้กลับบ้านเร็ว
ในช่วง ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม
เพื่อจะหลีกเลี่ยงฝนตกหนักและการจราจรที่ติดขัดครับ
แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมนอกจากชมเช้านี้ต้องรู้
ผ่านทาง ช่อง สามสิบสอง แล้ว ครับ
เข้าไปนะกดที่เมนูเช้านี้ต้องรู้
ก็จะได้มาอัปเดตข่าวทุกกระแสไม่พลาดทุกเรื่อง
ยามเช้าที่คุณต้องรู้กับเช้านี้ต้องรู้
ว่าสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ